สามารถรับชมได้ทุกวัย

ผมก็สามารถล้มคนแคระได้ครับ คนแคระแล้วทำไม
ทนไปเสียเวลาเปล่า
แม่เอ้ย เอฟ ซี ทั่วบ้านทั่วเมือง
สาวๆกรี๊ดแม่ยกตรึม
วนสักหน่อยมาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง

เรียกทีไรรู้สึกตรงเตงยังไงก็ไม่รู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายกและรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่สองที่ผ่านมาน้องป่านใช้เสียงหวานใสเอาชนะใจกรรมการไปได้
ทำให้ทีมสามซ่าล่าฝันมีคะแนนนำไปถึงสองคะแนน
วันนี้มาติดตามกันต่อว่าใครจะคว้าคะแนนในยกที่สามนี้ไปได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับและที่สำคัญก็คือมีน้ำใจช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือบ้านเกิดด้วย
ทีมที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง สามหมื่น บาท
ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับคณะกรรมการรออยู่แล้วครับพี่หอยพี่ตั๊กพี่ไอซ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
แต่ตอนนี้สรุปคะแนนกันก่อนนะครับว่าทีมสามซ่าล่าฝันนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
แสบซ่ามหาสมุทรนะฮะยังอยู่ที่ศูนย์คะแนน
ต้องเร่งมือหน่อยแล้วนะลูกนะเอาล่ะมาพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมสู่เวทีครับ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

คะแนนที่สามต้องเป็นของเขาด้วยครับ

เออ มาเทือนมาเทือนหลายคน

ในยกที่สามเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรครับพี่แซคครับ

ไม่ใช่ค่ะ

ปันปันนะลูกทุ่งแน่ๆลูกทุ่งจ๋าด้วย
เอาล่ะขอให้คุณโชคดีนะครับ
ขอบคุณพี่เลี้ยงครับ และสำหรับยกที่สามนี้
ใครจะเป็นคนเปิดศึกร้องก่อนครับ
ปันปันครับเพราะฉะนั้นน้องปลื้มประจำที่ค่ะลูก

ครับ เขาชอบเลี้ยงสัตว์เหรอแม่?

แต่ว่าก็ที่บ้านไม่สะดวกที่จะให้เลี้ยงอะค่ะ
แต่สุดท้ายก็ไปเลี้ยงไส้เดือนค่ะ

ตอนเด็กผมก็ขอขอแม่เลี้ยงเหมือนกัน

มันเกิดจากอะไรลูกทำไมถึงเลี้ยงไส้เดือน
เออ แปลก ก็ ไปเห็นที่ร้านต้นไม้ครับ

มันเลี้ยงง่ายครับ โอ้ไม่ไม่ใช่ละมัน

อันนี้มันคือไส้สามสัปดาห์เท่านั้นเอง

ใส่ขี้วัวอ๋อเหรอลูกเหรอ ขอขอ

ก็จับขึ้นมาเฉยๆครับ เหรอแล้วยังไง
ที่บ้านผมมันเยอะกว่านี้ผมจับขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ เออเออ

ถามเขาเป็นไงสบายดีไหมอย่างเงี้ยเหรอ? มันเยอะ มาก

ถ้าไม่เคยถามพี่หอย คุยกับไส้เดือนสิ หยิบ

อันนี้ไส้เดือน
อันนี้ไส้สองเดือน

เพลินฮะ ปันปันไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่กลัวเหรอลูก

อันนี้พันธุ์ไทยครับ ของผมที่ปลูกเป็น

ตัวขนาดไหนตัวขนาดไหนลูกลำตัวมันอะ เอาเอา มันอันนี้คือ

ปันปันเลี้ยงไว้แบบว่าดูเล่นเอง
หรือว่าในอนาคตจะแบบขยายกิจการทำขายด้วย

จับขึ้นมาแล้วมันจั๊กจี้ดีเพื่อนเอา แต่ว่าอันนี้
มันตัวเล็กไงของมันปันเขาตัวใหญ่ พอพอพอ

ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ไอ้นะ
เพลงยอมของหินเหล็กไฟครับ

หินเหล็กไฟครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว

ง

เหตุการณ์เลว

ทุกที

พอที่เธอ
ต้องการ

ไปกว่านี้

ว

เปล่า
เจ็บเพียงครั้ง

น

อน

จนเป็นฉันเกินจะเปลี่ยนแปลง
ไม่อยากให้เธอร้อง
ไม่อยากให้เธอเจ็บ
ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้
ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า
ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว
ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า
เจ็บเพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า
ส่วนตัวฉันยอมทรมาน
ส่วนตัวฉันยอมทรมาน
ส่วนตัวฉัน ยอ
ม
กับเพลงยอมครับ

ไอ้ยา แหม ถ้า

พูดพูดกันไปจะล้มคนแค่อะไร

วันนี้นะจะดีมากน้อยแค่ไหน
ต้องมาฟังเสียงจากคณะกรรมการนะครับ

เป็นคนที่มีเนื้อเสียงที่มีพลังมากเลยครับปันปัน

คือปันเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วก็มี inner มี

อารมณ์ร่วมปันปันตอนนี้ก็เหมือนติดติดดับดับติดติดดับดับ ไม่
เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า แต่ถ้าปันปันสามารถที่จะลองกลับไปจัดลำดับ
ความรุนแรงของการออกเสียงและอารมณ์
ให้แต่ละท่อนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
จนไปแตะจุดพีคของเพลงได้เนี่ย
มันจะยิ่งสื่ออารมณ์ออกมาได้มากขึ้นไปอีก

ด้วยความเป็นร็อกที่มันยังไม่เป็นนุ่มโตมากๆเนี่ย
ฝากปันปันร้องเพลงอีกหนึ่งแนวได้ไหมครับ
ป๊อปที่เป็นบัลลาดที่ใช้อารมณ์ดีๆ
แต่ว่าการที่เราฝึกแนวเพลงทุกแนวเพลงมันไม่เสียหายเลยครับ
ไอ้แค่รู้สึกว่าตอนนี้ปันมีข้อดีมาก
คือปันปันมีอารมณ์ร่วมในการร้องเพลงดีมากเลย

ไปใช้กับแนวเพลงนี้ดูเหมือนกัน

ทั้งเพลงที่มันเป็นเพลงอารมณ์เป็นป๊อปบัลลาดเนี่ยกับเพลงร็อก
เผื่อว่าผมจะเจอช่องใดช่องหนึ่ง หรือว่าไปได้ทั้งสองช่องเลย
มันจะได้เป็นปันปันที่มีอาวุธครบมือตลอดเลย

หมายถึงว่าในอนาคตปันอยากเป็นนักร้องไหมลูก

ก็อยากนะเพราะฉะนั้นปันต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ
เพราะในขณะที่ปันปันร้องอยู่เนี่ยตั๊กมีความรู้สึกว่า
เห็นเห็นความเท่ในเด็กคนนี้
ปันเป็นคนเดียวที่ป้าตั๊กเห็นว่ายืนนิ่งและทำสมาธิหลับตา

มันจะทำให้ประโยคแรกคำแรกของเรามันออกไปแล้วมันจะดีมากเลย
เพราะปันปันเนี่ยแววมาแล้วก็คือสูงนะแม่เนาะ
สูง smart ระวังอย่าให้อ้วนนะแม่นะ

สาวกรี๊ดแม่ยกตรึมพื้นฐานปันปันดี

เพราะถ้าเกิดคนร้องเพี้ยนแก้ยากมากเลยนะ

หล่อเอาอยู่หุ่นเอาอยู่

แนวเพลงอันเนี้ยของพี่โป่งเนี่ย

แต่ด้วยน้ำเสียงของปันปันเนี่ย

เพลงยอมนี่เป็นเพลงที่ เจ็บปวดรวดร้าว

ความพีคขึ้นเรื่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าทำได้ตรงนั้นเนี่ย

ครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสาม
น้องปันปันใช้เพลงร็อกเสียงสูงปรี๊ด
มาขยี้ใจกรรมการได้ถึงโน้ตทุกตัวแบบนี้
น้องปลื้มสาวน้อยจากสุพรรณ

ต้องมาติดตามชมกันต่อในช่วงหน้าครับ
ทุกคนครับอย่าเพิ่งเทใจไปให้พี่ปันปัน
เพราะน้องปลื้มที่เราส่งไป
ก็ยังมีทีเด็ดเอาเพลงสนุกๆมาให้ทุกคนสนุกด้วยนะครับ

สามซ่าล่าฝัน

แค่ฉันนั่งจ้าจ้า
เอียงหน้าให้นิด
ยังไปนั่งชิดชิด
แล้วก็สะกิดเท่านั้นเอง
เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉัน
ไปดีกว่า ส่วนตัว

ถึงคิวของน้องปลื้มนะครับผม

เข้ากับบุคลิกของตัวเองมากเลย
ไปเอาใจช่วยกันเลยครับ

ทางบ้านเลยจ้ะ จ้ะ และจ้าของเขาน่ารัก มากเลย มัน เหมือน ตุ๊กตา
จิ้มลิ้มอะ เออสวัสดีพี่หอยทักพี่หอย เนอะ สวัสดีจ้า สบายดีไหมจ้าพี่ห้อย สบายดีไหมจ้า ห้อยด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ มันเรียกตรงนั้นมันรู้สึกตรงเตงไงก็
ไม่รู้นะฮะ ช่วยหอยเถอะครับเมื่อกี้มันดูห้อยๆยังไงไม่รู้ อ๋อ
ยังจะเป็นแบบนี้ แม่พูดจ้าไหมจ๊ะ พูด

ง่ายค่ะ กินข้าวกินแต่ไข่ดาวอย่างเดียว
เขาชอบเห รอแม่ เขากินใช่จ๋ากินเป็นเป็นมนุษย์ธาตุไข่ดาว
เออ
ทำไมอะปื้มทำไมไม่กินอย่างอื่นอะ

เด็กก็เนอะแต่อีกหนึ่งสิ่งนะที่น้องปลื้มนี่
เวลาที่อยู่บ้านเนี่ยเวลางานอดิเลกของเขาชอบล้างรถใหม่จ๊
ทำไมถึงชอบล้างรถนะลูกมันสนุกตรงไหน?
มันสนุกตรงที่ว่าหนูร้องเพลงได้แล้วก็เต้นได้จ้ะ
พบหน่อยครับเชิญเลยครับลูกมานี่เดี๋ยวจะมองไม่เห็นภาพ

มองไม่เห็นภาพจริงแล้วพี่ไอซ์เนี่ยก็เป็นคนที่รักรถมาก

ชอบล้างรถนะฮะ พี่ไอ้มานี่ ใช่
สมมุติว่าเต้นไปในธรรมนองที่แบบว่าทำให้ดูก่อนนะให้น้องทำให้ดูก่อนนะ

จังหวะค่อยไปก่อนเพลงช้าก่อนลูกอ่าล้างรถแบบเพลงช้า

ฮะเอาพี่ไอ้นี่ไงพี่ไอ้หนู

อันนี้คือชวนชวนออกมาไม่ได้ให้เรียนล้างรถ

หันหน้าทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

รถคันนี้อาจจะไม่ถนัดมือน้อง

น้องเคยล้างรถไถหรือยัง
ปรบมือให้รถไถด้วยครับ

เออ เออ เออ เออ ล้าง
นี้ไม่ต้องแทงโก้แทงพี่เลยดีกว่า

อยจ้ะ โอ้โหตายแล้วเรียกทีไรรู้สึกตรงเตงยังไงก็ไม่รู้
พร้อมไหมคะลูก พร้อมนะครับกับน้องปลื้มพร้อมจ้ะ
ในบทเพลงฉันเปล่านะเข้ามาเอง

ฉันเปล่านะเข้ามา

ชวนนาเข้ามาเอง
แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวน
หน่อยมาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง
แค่ฉันนั่งจ้าจ้า เอียงหาให้นิด
แล้วยังไปนั่งชิดชิด แล้วก็สะกิดเท่านั้นเอง
แค่ฉันบอกยังว่าง คนข้างๆไม่มี
ไอ้ฉันก็พูดแค่นี้ แล้วเขาก็รีมาเอง
สนงเสน่ห์นี่ฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่ได้ชวนเขานะ
เข้ามาเองฉันเปล่านะเข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะ
เข้ามาเองฉันเปล่านะเข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะ
เข้ามาเอง เฮ้เฮ้ ชะชะ
แค่ฉันบอกว่าเหงา และสุดเศร้าสวงใน
อยากมีเพื่อนปลอบใจ หลังจากเลิกร้องเพลง
ก็ฉันพูดแค่นี้
หลังจากที่เลิกงานและแล้วฉันกลับมาบ้าน
เขาก็มารอฉันเองอย่าเคืองอย่าโกรธอย่ามาโทษฉันนะ
ฉันไม่ได้ชวนเขานะ เข้ามาเอง ฉันเปล่านะ เข้ามาเอง ฉันเปล่าชวนนะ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

แต่ต้องมาฟังคณะกรรมการก่อนนะ

ว่ากับเด็กอายุแค่นี้แต่ความสามารถเนี่ย

ไอ้คำพูดคำจาการลงการร้องอะไรเงี้ย

ฉันเปล่านะเข้ามาเอง
ฉันเปล่าชวนนะ เขา มา เอง อะ เดี๋ยวพ่อ พอ
ปากชวนนะ นะ
ฉันเปล่านะเข้ามาเอง
ฉันเปล่าชวนนะเข้ามาเอง
แล้วการร้องแบบนี้ที่มีครบทุกอย่างเลย
การเอื้อนนาสิกอะไรทุกอย่างลูกมีครบหมดเลย
หาได้ยากมาก ในในในเด็กรุ่นใหม่ ครับ
เพราะฉะนั้นแม่จ๋าเนาะแม่เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนเขาต่อไป
เขาจะได้เป็นนักร้องแบบลูกทุ่งแท้

วันนี้สิ่งที่ป้าตั๊กจะต้องแนะนำ

นั่นคือสัดส่วนของเพลงนะลูกนะ
แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อยอะยัง

แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อย

แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อย

แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อย
มาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง

ณตอนนี้น้องปลื้มของพี่ไอซ์เนี่ย
ร้องเพลงมีมีอารมณ์ร่วมในเพลงนะ
แล้วก็มีเสียงที่แบบกล้องกังวานใสมากนะ

อยากให้เราเพิ่มลูกเล่น
เหมือนเวลาที่เรานึกว่าเรากำลังจะร้องอะไรก็ตามเนี่ย
ให้มันมีอารมณ์ร่วมเข้าไปในเพลง
เพื่อให้ความดังความเบาของแต่ละคำที่เราจะสื่อสารเนี่ย

แต่ว่ามันจะยิ่งมีได้มากขึ้นกว่านี้
แล้วมันจะยิ่งสมบูรณ์แบบมากขึ้น

เพราะว่าสุดยอดมากเลยวันนี้
เห็นเด็กเด็กไทยตรงนี้เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็
ก็พูดภาษาแบบนี้
คือนึกถึงนักร้องพี่เปา

เปาวุ้นจิ้นนะฮะ

เอาจริงนะเขาเขาไม่เคยเลย
พี่เห็นตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าวงการ

แล้วเขาเขาก็พูดแบบนี้ แล้วเราก็เคยบอกว่า
น้องแบบนี้แหละน่ารัก
เมาลีจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็พูดแบบนี้

พี่ปลื้มปลื้มเหมือนชื่อของน้องเลยนะว่า

แล้วน้องจะเป็นที่รักของคนทั้งประเทศครับ

ขอบคุณครับทั้งสามท่านครับ
น้องปลื้มผู้มีต้นทุนเป็นคนสุพรรณ
แล้วยังนำเพลงแม่พึ่งพุ่มพวงมาร้องได้เด็ดสรติแบบนี้
กรรมการจะเทใจให้ใครช่วงหน้ารู้กันครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ใครๆก็รู้จัก

และร้องเพลงของแม่พึ่งที่เป็นคนสุพรรณได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
กรรมการครับ เทคะแนนให้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรเลยนะครับ
สาธุเพียง ทีมไหนจะคว้าคะแนน
ที่ชนะคือทีม ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไป
เสียเวลาเปล่า ฉันเปล่านะ เข้ามาเองฉันเปล่าชวน
ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณนะครับคณะกรรมการ

อย่างที่เพื่อนเขาร้องเพลงแล้วก็ฟังคำแนะนำพวกเขาอยู่ข้างหลังพวกเขาก็คุยกัน

ซึ่งในขณะที่เราอยู่งั้นเราช่วยอะไรเด็กไม่ได้เลย
ไม่ใช่

เด็กแค่นี้เขามีความคิดแบบเกินเด็กอายุแค่นี้ครับผม

ทอดปลาต้องเสียน้ำมัน
แต่ถ้าทอดทิ้งกันต้องเสียน้ำตา

นี่
ดีดีเกียบสาม
ซ่าล่าฝันมีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนนนะครับ
ตอนนี้แสบซ่ามหาสมุทรต้องการมากที่สุด

ในยกที่สามนี้

ทีมไหนจะคว้าคะแนนจากคณะกรรมการไปได้

บ
จะเป็นของสามซ่าล่าฝันอีกหรือไม่

แสบซ่ามหาสมุทรจะได้ไปนะครับ

ทีมที่ชนะ
คือทีม เป็นยังไงบ้างคะน้องปลื้ม ดีใจมาก
ค่ะ อะมาถึงหนุ่มปันปันบ้างรู้สึกไงครับลูก ร้องได้ขนาดนี้ก็พอใจแล้วครับ อ่า สู้สู้ต่อสู้ต่อ แมนมากลูก สรุปคะแนนกันก่อนนะครับสามซ่าล่าฝัน

จากคณะกรรมการเพิ่มไปหนึ่งคะแนนเป็นสามคะแนน ตอนนี้แสบซ่ามหาสมุทรนะครับก็ยังไม่มีคะแนนอยู่ที่ศูนย์คะแนน
การแข่งขันย่อมเป็นอย่างนี้นะลูกนะเพราะว่าก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแพ้

ร่วมกันเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ยกหน้าเขาจะเชื่อเฉือนกันอย่างไร

ในร้องได้ยกกำลังซ่า ทีมสามซ่าล่าฝันกวาดคะแนนเรียบสามยกติดแบบนี้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรคงจะใจเสียหน้าดูอ้าวพ่อแม่พี่น้องในยกหน้ายกที่สี่มาช่วยกันเชียร์ทีมแสบซ่ามหาสมุทรกันเยอะๆในร้องได้ยกกำลังซ่า
ครับ ก็ยินดีกับน้องปลื้มแล้วก็ทีม

และในยกต่อไปหนูก็จะทำให้ดีที่สุดจ้า

ร้องได้ยกกำลังซ่า ชีวิตหนูมันรันทดเหลือเกิน บ้านที่หนูอยู่ ฟูบ นิ่ม
มาก มันนิ่มเกิน แม้จะเนิ่นนาน
ยังรักเธอ
ตราบนาน
อสงไขยเวลา
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร

เธอก็คือที่สุดเสมอไป
ตุ่นอะไรขี้อายครับ ตุ่น

ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เฮ้ยทำไงดีอะ